มาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสุดท้ายของปีหน่อยนะครับ
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยบอกว่า
ก็ถ้าเทียบกับปลายปีหกศูนย์ก่อนเข้าปีหกหนึ่งเนี่ยก็ขายได้ดีกว่านะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้บางจุดก็ยังขายไม่หมดก็มีนะครับ
นี่ฮะทางนายอำนวยกลิ่นอยู่นายกสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากในประเทศไทยบอกว่า
ปีนี้การจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลดีกว่าปี

เนื่องจากความต้องการซื้อมีมากขึ้นจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
แต่ก็จะพบการจำหน่ายเกินราคาในสลากที่มีเลขสวยเลขดัง
โดยเฉพาะการเอาไปรวมชุดนะครับหากถูกรางวัลชาวบ้านที่ซื้อเขาก็หวังว่าจะได้ราคาสูง
อะไรอย่างนี้รางวัลที่หนึ่งจะได้เยอะนะครับ
แม่ค้าสลากย่านสะพานควายบอกว่าช่วงนี้ขายหมดไวนะฮะ
เพราะว่าคนเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพด้วย
แต่ยืนยันว่าราคาเนี่ยขายตามที่กองสลากเขาควบคุมนะครับ
แม้จะมีคนถามหาเลขชุดแต่ก็ไม่อยากมีปัญหาเพราะว่ากลัวจะโดนจับ
ต้องมาจับหวยชุดได้เราก็เลยไปซื้อเขาพอซื้อเขาแล้วหวยชุดมันก็แพงชุดหนึ่งห้าร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าถ้าเลขดังก็เจ็ดหกเจ็ดร้อยก็มีนะพี่เลยไม่ขาย เสี่ยงกับการถูกจับอะ นายปรีชาการมงคลประธานกลุ่มผู้เร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยบอกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขายดีกว่างวดตลอดทั้งปีขายดีกว่าทุกงวดเลยนะฮะ
เพราะว่าหลายคนนิยมเสี่ยงโชครับปีใหม่
เลขที่หมดก่อนตั้งแต่เริ่มขายของงวดนี้
ก็คือเลขปีพศหกสองกับหกสาม
นี่ออกเลขท้ายงวดวันที่หนึ่งธันวาคมไป
แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีก่อนจะขายดีกว่า
เนี่ยถ้าเป็นปีที่แล้วขายหมดแล้ว
คนขายก็กลับบ้านแล้วนะ ยังขายไม่หมด แต่ปีนี้ยังไม่หมด
ยังกลับบ้านไม่ได้สลากในมือยังไม่หมด
สาเหตุน่าจะมาจากผู้ซื้อส่วนใหญ่อาจจะมีรายได้
ปานกลางเป็นพนักงานบริษัทอาจจะต้องการเก็บเงินไว้สำหรับ
เดินทางกลับบ้านมากกว่านำมาเสี่ยงโชค ส่วนปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้
ค้าสลากอยากให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่มโคต้าคนขาย
ตเตอรี่ มีสิทธิ์ซื้อได้คนละห้าเล่ม ทางสำนักสลากทำเลขชุด
ออกมาจำหน่ายอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อลดต้นทุนให้กับผู้ค้าไม่
ต้องไปเสียค่ารวมชุดเองใบละห้าบาทหากทำได้เชื่อว่าจะช่วย
ราคาสลากนั้นขายได้ตามราคาที่กำหนด